คุณผู้ชมคะเข้าสู่โค้งสุดท้ายของงานประกาศผลรางวัลสุดยิ่งใหญ่
อย่างเวทีออสการ์ครั้งที่ แปดสิบแปด แล้วนะคะ
ในวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับสองตัวเต็งสำคัญ
สาขานักแสดงนำชายและหญิงกันค่ะ
โดยทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐทีวีนะคะ
ก็ได้รวบรวมสถิติการคว้ารางวัลในปีนี้
ของทั้งนักแสดงนำชายแล้วก็หญิงมาให้ได้ชมกันด้วยค่ะ
ส่วนจะเป็นใครบ้างนั้นไปติดตามได้กับคุณรัชตะวันโภชนุกูลค่ะ
ทุกวัน๘นออกมาช่วงจากนี้
ก็ได้รูปรวมสถิติการค่ะ
คุณผู้ชมคะเต็งหามออสการ์ในสาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมครั้งที่ แปดสิบแปด
ต้องยอมรับเลยค่ะว่านาทีนี้ไม่มีใครโดดเด่นเกินหน้าเกินตาของ
พระเอกหนุ่มหล่ออย่างลีโอนาโดดิคาปริโอไปได้ค่ะ

ตลอดระยะเวลาเกือบ สามสิบ ปีบนเส้นทางสายฮอลลีวูดของเขา
จะมีหลายต่อหลายครั้งที่ถูกจับจ้อง
ว่าเขาน่าจะสามารถคว้ารางวัลสูงสุดนี้ไปได้
แต่ก็ยังชวดแล้วชวดอีก
จนถูกแซวค่ะว่าชื่อของเขานั้น
ดูจะมีอาถรรพ์กับเวทีนี้ไปซะแล้วล่ะค่ะ
แต่คุณผู้ชมคะจากผลงานเรื่องล่าสุดของเขาที่เขารับ
เป็นผู้สำรวจป่าที่ต้องเอาชีวิตรอด ในภาพยนตร์เรื่อง The Revenant นั้น กลับทำให้ชื่อของเขาดูสดใสขึ้นมาอีกครั้งบนเวทีออสการ์ค่ะ
เมื่อสี่เวทีใหญ่ทั้งลูกโลกทองคำ
ซึ่งนับเป็นตัวที่สามแล้วที่ได้จากเวทีนี้

จากสื่อวิทยุโทรทัศน์และอินเตอร์เน็ต
และคว้ารางวัลได้ในปีนี้
ซึ่งเขาได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงมาแล้ว สาม ครั้ง
และคว้าชัยมาได้ในครั้งที่สี่ค่ะ

ที่พร้อมใจกันมอบรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมให้กับเขา
ก็ถือว่าเป็นเครื่องการันตีได้ว่า
คือเต็งหนึ่งบนเวทีออสการ์ในปีนี้ค่ะ
แต่ก็ดูเหมือนว่าการคว้ารางวัลของเขาในปีนี้
อาจจะไม่ง่ายดายมากนักสักเท่าไหร่นะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าอีกหนึ่งตัวเต็งที่เราจะมองข้ามไปไม่ได้
ก็คือนักแสดงหนุ่มสายเลือดอังกฤษ

สาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมมาได้ในปีที่ผ่านมา
จากบทบาทของนักวิทยาศาสตร์ของโลก
ที่ป่วยด้วยโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงค่ะ
และมาในปีนี้กับบทบาทของลิลลี่
ชายแปลงเพศคนแรกของโลก

ด้วยการแสดงอันทรงพลังของเขา
บวกกับการร่วมงานของผู้กำกับดีกรีออสการ์
อาจจะส่งผลให้ชื่อของเอดดี้เรดเมน
ถูกประกาศติดต่อกันเป็นครั้งที่สอง

เต็งออสการ์สาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมในปีนี้ ที่ถูกคาดหมายมากพอๆกับฝ่ายชายอย่างลีโอนาร์โด เพราะว่าทั้งคู่นั้นควงกันขึ้นรับรางวัลใหญ่ๆมาแล้ว
นั่นก็คือนักแสดงสาวชาวอเมริกัน
วัย ยี่สิบหก ปีบรีลาสันค่ะ

ที่เลือกจะปกป้องลูกชายวัยห้าขวบของเขา

และลูกของเขาไว้ในห้องแคบๆ

เดินสายกวาดรางวัลสาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม
จากหลายเวทีใหญ่ได้แก่

ก็กำชัยมาเหนือดาราหญิงรายอื่นเลยนะคะ
ซึ่งเวทีนี้นะคะเธอยังถูกเสนอชื่อเข้าชิง
ในฐานะนักแสดงหน้าใหม่อีกหนึ่งรางวัลด้วยค่ะ
และจากความโดดเด่นเหล่านี้เองนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
ถึงทำให้เส้นทางการเดินขึ้นเวที
รับรางวัลออสการ์ของเธอในครั้งนี้
ดูเหมือนว่าจะมีภาษีเหนือคู่แข่งคนอื่นซะแล้วล่ะค่ะ

นั่นก็คือนักแสดงสาวจอมเปิ่นลูกรักออสการ์

ซึ่งเธอมีสถิตินั่นก็คือการเป็นนักแสดงคนแรกในประวัติศาสตร์
ที่มีอายุเพียงแค่ ยี่สิบสี่ ปี
และมีชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์มากถึง สี่ ครั้ง

ยังสามารถคว้ารางวัลออสการ์มานอนกอดได้
อายุเพียงแค่ยี่สิบสองปี
เรียกได้ว่าเด็กสุดเป็นอันดับที่สองเลยก็ว่าได้ค่ะ
และไม่เพียงรางวัลต่างที่การันตีความสามารถของเธอมากมาย

แต่จากภาพยนตร์เรื่องล่าสุดอย่างจอย
ที่เธอร่วมงานกับผู้กำกับคู่บุญอย่างเดวิดโอรัสเซล
ยังส่งผลให้เธอคว้ารางวัลออสการ์มาครองได้สำเร็จอีกด้วย
และนอกจากนั้นก็ยังส่งผลให้เธอ
คว้ารางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม
จากเวทีลูกโลกทองคำ
สาขาตลกหรือเพลงปีล่าสุดมาครองได้สำเร็จค่ะ